วันนี้ แปด มีนาคมเป็นวันสตรีสากลนะคะ
ซึ่งไทยรัฐเป็นสื่อเดียวของประเทศไทย
ดิฉันไปเองเลยไปสัมภาษณ์ผู้บริหารหญิงคนเก่งนะคะ
ของบริษัทรีเพชรอีซูซูเซลล์จำกัด
นี่คือภาพบรรยากาศที่ดิฉันได้ไปช่วงเย็นวันนี้นะคะ
สัมภาษณ์คุณปนัดดาเจนวาสิน
กรรมการรองผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด

ได้รับความสนใจจากคุณผู้ชมเป็นจำนวนมากนะคะ

และภูมิใจที่ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนผู้หญิงไทย
เข้าร่วมโครงการพิเศษเนื่องในวันสตรีสากล
ซึ่งมองว่าปัจจุบันสิทธิของผู้หญิงและผู้ชาย
มีความเท่าเทียมกันโดยเฉพาะการแสดงออกทางความคิด
แล้วก็ได้มีการให้กำลังใจผู้หญิงไทยด้วยนะคะ
ให้กล้าออกมาแสดงความสามารถของตัวเองให้มากขึ้นค่ะ
สำหรับตัวเองแล้วมั่นใจมากว่าสมองไม่มีเพศนะคะ
ผู้หญิงไม่ได้เสียเปรียบผู้ชายและก็ไม่ได้เปรียบ

ความก้าวหน้าในแต่ละอาชีพการงานนั้นขึ้นอยู่กับ
ความมุ่งมั่นความพยายามความสามารถ
และทัศนคตินะคะในการที่จะคิดบวกอยู่เสมอ
เพราะฉะนั้นถ้าผู้หญิงไทยนะคะจากนี้ไปในอนาคต
ถ้าอยากจะก้าวหน้าในองค์กรต่างๆนะคะ
ก็จำเป็นอย่างยิ่งเลยที่ต้องทำงานให้เท่าเทียมกับผู้ชาย
ไม่สามารถเอาความเป็นผู้หญิงมาอ้างได้เลย

ร่วมกับพันธมิตรจากทั่วโลกหลายสิบประเทศเลยค่ะ

เลือกผู้หญิงเก่งที่มีบทบาทสำคัญ

ซึ่งสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

ให้เป็นผู้ดำเนินการจัดรายการนะคะ
ดิฉันเองล่ะค่ะไปทำหน้าที่ดำเนินการในรายการ

กรรมการรองผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด

เคยได้รับรางวัลสตรีตัวอย่างแห่งปี
สาขาบริหารและพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์
จากมูลนิธิเพื่อสังคมไทย
ขณะที่มูลนิธิกลุ่มอีซูซุ
ได้ร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อสังคมทุกรูปแบบ
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมขับเคลื่อน
การพัฒนาประเทศอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะ